ที่บุรีรำครอบครัวนี้เจ็บช้ำน้ำใจมากครับ
สุดท้ายคนที่ไว้ใจเนี่ยร้ายที่สุด
ผู้หญิงคนหนึ่งอ้างตัวว่าเป็นทหารหญิงยศพันตรี
แล้วก็มาคบหากับลูกชายบ้านนี้

หลอกเอารถยนต์ของเขาไป ค่ะ
หลอกเอาเงินทองทรัพย์สินอะไรต่าง
แล้วก็ไปโกงเงินที่บ้านนี้

ช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาด้วยครับ
มาดูความแสบของผู้หญิงคนนี้กันหน่อย

อ้างตัวว่าเป็นทหารหญิงยศพันตรี

จ่าสิบโท ชาวบ้านจะเรียกว่าจ่าตาม
หลังจากนั้นก็เริ่มคุยกันมาจนรู้สึกว่าชอบพอกัน
มกราคมหกหก ฝ่ายชายคือจ่าตามพาผู้หญิงมาแนะนำให้กับพ่อแม่ได้รู้จัก
ว่าเนี่ยคนนี้เป็นคนรักของผมมกราคมพามาแนะนำที่บ้าน
หลังจากนั้นบ้านนี้เริ่มอยู่ไม่สุขครับ
ข้าวของเงินทองหายครับ

จ่าตามไปถอยรถมาคันหนึ่งเจ็ดแสนกว่าบาท

ทหารหญิงพันตรีเก๊คนนี้
บอกว่าเธอฉันขอยืมรถหน่อยได้ไหม

สุดท้ายพอได้รถไปเอาไปจำนำครับ

หลังจากนั้นความแสบของเธอ

ว่าที่แม่ย่าก็คือแม่ของจ่าตาม
ว่าถ้าเกิดเขาแต่งงานกันก็จะเป็นทองแผ่นเดียวกันใช่ไหมครับ
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ห้าได้สองหมื่น

ปรากฏว่าเงินถึงมือแม่ว่าที่แม่ย่า

เมษายนทองหายหนึ่งสลึง

ตกใจมากเลยไปแจ้งความ
ทำทีบอกว่าเดี๋ยวหนูเคลียร์ให้เพื่อนหนูเป็นตำรวจเดี๋ยวช่วยเคลียร์จัดการให้อะหนูเจอตัวคนร้ายแล้วนะเดี๋ยวเขาจะโอนเงินคืนให้เข้าบัญชีแม่สบายใจได้ ไม่เคยคิดเลยว่าสุดท้ายแล้ว
เธอคือคนที่แสบที่สุดครับ

ก็เลยแจ้งตำรวจและจับตัวได้แล้วเรียบร้อยครับ

แจ้งความเท็จลักทรัพย์เป็นข้อหาที่ถูกแจ้งและดำเนินคดี
ฟังผู้เสียหายเล่าเพิ่มเติมหน่อยครับ
จะเอาคืนไหม ไม่เอาแล้ว คือต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของการดำเนินคดีไปเลย ใช่ครับเพราะว่าคือเอาความไว้ใจมาทำกันแบบเนี้ยมันมันมันก็เสียความรู้สึก เจ็บใจมากเสียความรู้สึกมากพอกันทีกับความรักครั้งนี้
ส่วนผู้ก่อเหตุก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายครับ